เด็กชายแปดขวบเท่านั้นเองหมากัดที่หน้าฮะ
แล้วผู้ปกครองบอกว่าทำไมเจ้าของไม่มาดูแลเลย
ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยโพสต์ตามหาเจ้าของหมาทางโซเชียลมีเดียครับ
โพสต์ภาพนี้ฮะจากกล้องวงจรปิดตามหาเจ้าของสุนัข
หลังจากลูกชายอายุแปดขวบถูกสุนัขตัวนี้กัดครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของรีบจูงสุนัขหนีหายไปเลย
เหตุเกิดบริเวณสนามเด็กเล่นในเคหะเอื้ออาทรโครงการหนึ่งอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนางพิมลพรบัวลาศเจ้าของเจ้าเสือเจ้าเสือคือใคร
เจ้าสือคือหมาพันบางแก้วนะฮะไอ้ตัวเมื่อกี้ที่กัดเด็กนะครับ
นางพิมลพรเนี่ยเล่าบอกว่าเพิ่งจะทราบเรื่อง
หลังจากผู้สื่อข่าวเอาคลิปมาให้ดูนี่แหละ
เธอเล่าแบบนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็น ผู้ชายจูงหมาใช่ไหม
นี่นี่นะฮะเธอเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุอะ
แฟนของเธอเป็นคนพาเจ้าเสือออกไปเดินเล่น
หลังจากกลับเข้าบ้านมาก็ไม่เห็นบอกอะไรนะฮะ
ส่วนเจ้าเสือเนี่ยเธอดูแลเป็นอย่างดีไม่ต้องห่วง
ทรงวัคซีนโรคพิสุนักบ้าโรคอื่นฉีดหมดฉีดตลอด
จากนี้เนี่ยจะติดต่อพ่อแม่ของเด็กนะครับเพื่อจะดูแลค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ขณะที่น้องภูน้องแปดขวบที่โดนหมากัดนะฮะ
เล่าบอกว่า น้องไม่คิดเลยว่าว่าหมาจะดุนะครับ
ก็เดินเข้าไปลูบหัวจากนั้นก็ถูกสุนัขเนี่ยกระโจนเข้ากัดนะครับ
จากนั้นเจ้าของก็พาสุนัขหรือพาหมาของเขาเนี่ยเดินหนีไปเลยครับ
ต้องบอกน้องภูแล้วก็น้องคนอื่นด้วยนะฮะ
คือหมาคนอื่นเนี่ยลูก
เราไม่รู้ใจมันอย่าไปคิดว่ามันไม่ดุอืม
บางทีจะไปรูปหัวมันมันไม่คุ้นไงลูกนะ
หรือว่าอย่าไปแห่มันอย่าไปจับหางอย่าไปดึงขาอย่าไปทำอะไรมันนะ
เวลามันหุดหงิดเดี๋ยวมันกัดเอานะลูกหมาคนอื่นเนี่ย
เหมือนที่คนชอบพูดเนาะบางทีหมาคุณไม่ได้น่ารักสำหรับคนทุกคนเนาะ
มันก็อาจจะไม่ได้ชอบทุกคนที่ไปเข้าใกล้มันต้องระวังไว้ด้วย
รายละเอียดเดี๋ยวไปตกลงกันที่สภ.ปากเกร็ดก็ฝากเตือนคนเลี้ยงสุนัขนะครับ
ว่าถ้าสุนัขดุอันนี้คุณแม่เขาฝากนะ สุนัขดุก็อย่าพาไปเดินที่สาธารณะเลย
หรือว่ายังไงผมเพิ่มเติมให้หรือถ้าจะพาออกไปก็เอาตะกร่อที่ใส่ปากสุนัขใส่ไว้
ซะหน่อยดีไหม เออ ป้องกันมันกัดเด็กกัดคน
แล้วยิ่งหมากับคนนี่เป็นอะไรที่หมากับเด็กนะไม่ถูกกันเลย